ตลอดข่าววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูเหล่าสัตว์แปลกหาดูยากกัน
สัตว์ที่ว่าจะแปลกขนาดไหนและมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ
เริ่มกันที่ควายไทยเขางงลงดิน
ไปกันที่ตำบลโคกระเบื้องอำเภอบ้านเหลื่อมจังหวัดนครราชศรีมา
ที่นี่เนี่ยเป็นบ้านของนายเอี้ยมลานอกที่ได้เลี้ยงควายไทยเขาประหลาดชื่อว่าเจ้าตู้ไว้
ควายตัวนี้เนี่ยครับเป็นควายเพศเมียอายุสิบสองปีที่ลักษณะไม่เหมือนควายไทยทั่วไป
นั่นก็คือเจ้าตู้เนี่ยครับมีเขาทั้งสองข้างบนหัวและชี้ลงพื้นดิน
ความยาวของแต่ละข้างประมาณสี่สิบเซนติเมตร
แตกต่างจากควายไทยทั่วไปที่มักจะมีเขาสองข้างงองชี้ขึ้นฟ้า
ทั้งนี้เนี่ยตามความเชื่อโบราณถือว่าเป็นควายที่หาได้ยาก
ห้ามมีการซื้อขายโดยเด็ดขาดต้องเลี้ยงไปจนกว่าจะตายจากกันไป
เพราะเป็นควายที่นำโชคลาภมาสู่ครอบครัวและตั้งแต่เลี้ยงเจ้าตู้มาเนี่ยครับ
ครอบครัวของนายเอี้ยมมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีเงินมีทองมีไร่นามาทำมาหากินและเงินไม่เคยขาดมือเลยล่ะครับ
ไปต่อกันที่ควายแปลกหน้าตาเหมือนสุนัขพันปั๊ก
ความแปลกที่เราพูดถึงก็คือเจ้ามูมูควายแคละที่มีความน่ารักและเชื่อง
โดยเฉพาะตอนกินฟางเจ้ามูมูจะไม่ได้กินหรือเล็มญาติได้เหมือนควายทั่วไป
แต่จะใช้ความพิเศษของลิ้นตัวเองที่มีความยาวมากกว่าควายตัวอื่นด้วยการตะวัดฟางข้าวเข้าปาก
ใครเห็นเนี่ยก็ชอบก็หลงรักต่างเข้ามาขอถ่ายรูปและเซลฟี่กันอย่างคึกคัก
คุณองค์อาจเกษสินนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกลางดง
ซึ่งเป็นเจ้าของบอกว่าเจ้ามูมูควายแคละพันเตี้ยพ่อเป็นควายพันธุ์ไทยแม่เป็นพันจับจาระบัส
มีคนมาให้ราคาถึงห้าแสนบาทแต่ตัวเขาเองนั้นไม่ขายเพราะรักมาก
ไม่คิดจะขายแม้แต่ครั้งเดียวและตั้งแต่ได้เจ้ามูมูมาก็มีแต่ให้คุณ
การค้าขายดีขึ้นมีกำไร
และสุดท้ายกับไก่ขนถวน
ไปกันที่ซาชาฟาร์มตั้งอยู่เลขที่สี่สิบห้าหมู่เจ็ดตำบลบางเป้าอำเภอกันตังจังหวัดตรัง
ที่นี่เนี่ยเราจะได้พบกับไก่แจ้แปลกที่มีลักษณะพิเศษคือมีขนทวนทั้งตัว
แตกต่างจากไก่ตัวอื่นมากๆเลยล่ะครับโดยไก่ปกติจะมีขนลูกไปข้างหลัง
ส่วนไก่แจ้ตัวนี้ขนของมันกลับชี้โดชี้เดย้อนสวนทางนั่นเอง
เจ้าไก่ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่าแจ้ถวนเกิดจากการผสมข้ามสายพันธุ์ระหว่างไก่ป่ากับไก่แจ้
พอเกิดมาก็แสดงลักษณะแปลกตั้งแต่เด็กเจ้าของจึงเลี้ยงไว้เพราะเห็นว่ามันแปลกดี
ที่ผ่านมาเนี่ยครับก็มีคนติดต่อมาขอซื้อซึ่งเจ้าของก็ประกาศไว้ว่ายังไม่ขาย
เพราะอยากเลี้ยงไว้ดูเพราะสวยงามแปลกตานั่นเองล่ะครับ